พร้อมขอปิดการแสดงตนครับ
จำนวนผู้แสดงตนที่เข้าประชุมขณะนี้
คนนะครับครบวงประชุมครับ
จะขอถามมติที่ประชุมนะครับ

ท่านใดไม่เห็นควรรับหลักการ

สมาชิกท่านใดเห็นควรงดออกเสียงกดปุ่มงดออกเสียง

สมาชิกพร้อมนะครับ เนี่ยพูดไปเนี่ย
พร้อม ปิดท่านประธานครับ ศูนย์สี่หนึ่งเห็นด้วยฮะ ครับ ศูนย์สี่หนึ่งนะครับ ครับ
ท่านอื่นมีปัญหาไหมครับ
ไม่มี ก็ปิดการลงมติครับ
จำนวนผู้ลงมติ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ท่านนะครับ เห็นด้วย สองร้อยหกสิบแปด บวกหนึ่งนะครับ เป็น สองร้อย
ไม่เห็นด้วย สองร้อยหนึ่ง งดออกเสียง สอง ไม่ลงคะแนนเสียงไม่มีนะครับ
มติประชุมเห็นด้วยรับหลักการนะครับ